สิงหานครจังหวัดสงขลากันหน่อยนะคะ
คือมีคนไปพบศพหญิงอายุสักประมาณห้าสิบสองปีค่ะ
สภาพศพถูกของแข็งคาดว่าน่าจะเป็นก้อนหิน
ไปที่บริเวณใบหน้าจนกระทั่งเละค่ะ
ท่อนล่างเปล่าเปลือยเลยนะคะไม่มีนุ่งอะไรเลย
ทีนี้คนที่ไปพบเนี่ยเขาก็เลยแจ้งความกับตำรวจให้มาตรวจสอบ
จุดเกิดเหตุเนี่ยคุณผู้ชมเป็นบริเวณกลางทุ่งนา
ถูกถมด้วยเป็นพื้นที่โล่งกว้างแบบนี้เนี่ยนะคะ
ตำรวจเขาก็เลยกันพื้นที่ไม่ให้คนที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปในจุดเกิดเหตุ
แล้วไปตรวจสอบสภาพศพทราบชื่อผู้ตายก็คือ
นางพิษเคียนประโคมอายุห้าสิบสองปีพื้นเพเป็นชาวจังหวัดบุรีรำ
สภาพศพคือนอนหงายใบหน้าเนี่ยนะถูกตีคาดว่าถูกตีด้วยก้อนหินจนเละเลยค่ะ
ร่างกายท่อนล่างเปลือยเปล่า แล้วก็ใกล้กันไปพบกางเกงยีนขาสั้น
ถูกถอดออกอยู่ใต้ขาขวามีกางเกงในถูกถอดออกมาคาอยู่ที่เท้าซ้าย
มีเสื้อยืดถูกถลกขึ้นเหนือหน้าอกข้างศพพบกระเป๋าของผู้ตายวางอยู่ด้วย
พร้อมกับรองเท้าอีกหนึ่งคู่ ยังไม่หมดค่ะยังไปพบนาฬิกาผู้ชายเนี่ย
ตกอยู่ในจุดเกิดเหตุด้วยหนึ่งเรือนคาดว่าน่าจะเป็นของคนร้าย
ผู้ตายปกตินะจะแวะเวียนมาทำงานที่ร้าน บ้างเป็นบางครั้ง
ไม่ได้มาทำเป็นประจำแต่ผู้ตายติดเหล้าขาวอย่างหนัก
ซึ่งลูกค้าขาประจำที่ร้านจะรู้จักกันเป็นอย่างดี
และส่วนใหญ่จะชอบไล่ไม่ให้มานั่งด้วยที่โต๊ะ
วันเกิดเหตุช่วงค่ำของเมื่อวานนี้ก็คือสามกรกฎาคม
ผู้ตายกำลังนั่งดื่มเหล้าขาวอยู่ในร้าน และได้เดินถือแก้วเนี่ย
ตอนนั้นก็มีเด็กเสิร์ฟคนอื่นในร้านคอยนั่งให้บริการอยู่แล้ว
ก่อนที่ผู้ตายเนี่ยจะเดินกลับออกมาแล้วก็พูดว่า
หลังจากนั้นไม่นานเด็กเสิร์ฟที่นั่งอยู่ก่อนแล้วเนี่ย
จนกระทั่งถึงเวลาร้านปิดช่วงประมาณเที่ยงคืนครึ่ง
ก็คือรุ่งของวันที่สี่กรกฎาคมเช้ามืดที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ทุกคนก็แยกย้ายกลับบ้าน แต่ตอนนั้นก็ไม่มีใครสังเกต
และไม่มีใครเห็นหรือทราบว่าผู้ตายนั่งซ้อนท้าย
เฉพาะตอนอยู่ในร้านเนื่องจากปกติผู้ตายเมื่อเมาแล้ว
ก็มักจะเดินทางออกไปจากที่พักเนี่ยดึกดื่นอยู่บ่อยครั้งเป็นปกติ
ทีนี้จากการคาดเดาของตำรวจเนี่ยคาดว่าผู้ตาย
น่าจะถูกลวงมาเพื่อข่มขืนแต่ผู้ตายเนี่ยขัดขืน
จึงถูกทำร้ายร่างกายก่อนที่ถูกคนร้ายลงมือข่มขืน
แล้วก็ใช้ก้อนหินตีเข้าไปบริเวณใบหน้าหลายต่อหลายครั้ง
สภาพศพหน้าก็เลยเละเลยเนี่ยนะคะ ตีไปหลายครั้งเพื่อที่จะฆ่าปิดปาก
ตำรวจบอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนพยานแวดล้อม
เพื่อหาเบาะแสของคนร้ายที่ก่อเหตุส่วนศพเนี่ยก็จะให้แพทย์
ชนะสูตรพลิกศพอย่างละเอียดอีกครั้งเพื่อหาสาเหตุ
ของการเสียชีวิตที่แท้จริงต่อไปนะฮะทีนี้ตำรวจบอกว่า
เดี๋ยวก็ต้องมีการเชิญปากคำผู้ชายที่ชื่อเอเนี่ย
ผู้ตายไปนั่งดื่มด้วยก่อนที่จะแยกย้ายออกไปเนี่ยนะคะ
ว่ามีส่วนรู้เห็นหรือเปล่ามาสอบปากคำเพิ่มเติมด้วยนะคะ